คะมาครบค่ะมีดดาบสมุไรไม้เบสบอลไม่ได้ไปถ่ายหนังทำอะไรนะคะ
ไปไล่ตีชาวบ้านเขาค่ะเดี๋ยวลองดูคลิปหน่อยค่ะ
ขี่รถมารวมตัวกันก็ว่าแย่แล้วนะคะจะมาวงมาแว้นแถมอาวุธครบมือ
แล้วไปไล่ตีกันอีกนะคะนี่คือกลุ่มวัยรุ่นมากันเป็นสิบสิบคันค่ะ
เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะแต่จำนวนคนเนี่ยโอ้โหมาเป็นสิบเหมือนกัน
ขี่กันมาเต็มถนนแบบนี้นะคะแล้วก็มีอาวุธอย่างที่บอก
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โดยมีคนถ่ายบันทึกภาพไว้ได้สักตีสองนะคะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม

ถนนสายดอยหล่อจอมทองเจอกับแก๊งวัยรุ่นเนี่ย
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเขามีเอกลักษณ์นะ
สวมเสื้อมีฮูตอาวุธครบมือมีอาวุธปืนอีกต่างหาก
โอ้โหพอใครเห็นแบบนี้ก็ถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะสองสามีภรรยาที่ไปเจอเหตุการณ์เข้า
ก็บอกว่าตอนขี่ไปเนี่ยตามทางปกติก็รู้แล้วแหละว่า
แบบนี้ท่าไม่ดีแน่นะคะเพราะเห็นว่ามีคนขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
เหมือนกับมีเพื่อนในกลุ่มเนี่ยถูกยิงนอนจมกองเลือด
มีคนอาการสาหัสและยังมีคนที่บาดเจ็บถูกทำร้ายอีกหลายคนค่ะ
ตรงบริเวณนั้นก็เลยมีรถกระบะตกอยู่ตรงบริเวณไหลทาง

สุดท้ายค่ะพลเมืองดีเลยตัดสินใจแจ้งตำรวจสภจอมทองให้เข้ามาตรวจสอบ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ

ก่อนจะรู้เหตุการณ์ว่าวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยก็คือกลุ่มมิตรภาพมีชื่อกลุ่มแต่ละกลุ่มเนาะ
ประกอบไปด้วยเยาวชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง อาศัยอยู่บริเวณอำเภอดอยหล่อ อำเภอจอมทองของเชียงใหม่
เป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบหก ปี

คุณผู้ชมลองฟังเสียงของน้าคนเจ็บหน่อยค่ะ

น่าจะมีอย่างที่บอกกันเมื่อกี้ก็ที่เรื่องของแชทนะ อ๋อแชท

ได้ เขาก็ไปเอี้ยว ป้าปุ๋ยมันก็ตังบ้านทุ่ง

แล้วก็วิ่งมาถึงบ้านประมาณเกือบเที่ยง
อ้ายของเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปแล้ว
แต่เขาก็ยังดื้อรั้นที่จะไปครับ
ตำรวจได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าที่นัดมาตีกันแบบนี้
เป็นเพราะมีการเหยียดเชื้อชาติพันธุ์กันผ่านทางโลกออนไลน์